มีเพื่อนบ้านดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
แต่เพื่อนบ้านแบบนี้จะเอาไงดีครับพวกเรา
ถ้าเป็นคุณผู้ชมถ้าเป็นคุณบุ๊คคุณก๊อฟ
บ้านอยู่ใกล้กับคนนี้จะเป็นยังไงจะทำยังไงคะ
จะเดินไปถามจะเบิ้ลอะไรนักหนาครับ โอ้โห ค่ะ
เบิ้ลเหรอ เออเบิ้ลทำไมครับ

คือเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านกันต้องเกรงใจกันด้วย

ต้องมาเจอเบิ้ลเครื่องแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว
เป็นแบบนี้บ่อยมากนะคะ เหตุการณ์
จังหวัดนครราชศรีมาเจ้าของบ้านถ่ายไว้
ค่ะแล้วก็บอกว่าชายคนนี้เอาเหรอเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อยู่ที่สภศรีคิ้วสติไม่ค่อยดีหลังจากที่เขากลับมาจากชายแดน
พฤติกรรมคือชอบเบิ้ลชอบเบิ้ลเครื่องเป็นประจำเลย
บ่อยครั้งสร้างความเดือดร้อนรำคาญรบกวนชาวบ้านเสมอค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านทำไงไปแจ้งผู้กำกับผู้บังคับบัญชา
แต่ดูเหมือนว่าพฤติกรรมเหล่านี้ดีขึ้นเล็กน้อย
แต่ก็กลับมาสร้างปัญหาแบบเดิมอีกนะคะ
อยากให้ญาติดูแลไม่ปล่อยประละเลย
ไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับเพื่อนบ้านแบบนี้นะคะ

เพราะนอกจากจะเบิ้ลเครื่องรบกวนแล้วบางวันนะ
ยังเดินมาหาเรื่องถึงบ้านเอาไงอะ
นี่เราได้ยินเสียงผ่านจอตรงนี้เรายังแบบรู้สึกหนวกหูตลอดเวลาเลยเนาะ